ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะวันเกิดส่วนใหญ่แล้วเราก็ไปทานข้าวกับครอบครัว
ไปเลี้ยงฉลองมีความสุขกันกับเพื่อนเพราะว่าถือเป็นวันสำคัญของเราวันหนึ่ง
แต่ว่าที่แม่สอดจังหวัดตากหนุ่มช่างซ่อมคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าชีวิตเขารันทดมากในวันเกิดครบรอบอายุสี่สิบสองปีของเขา
สิ่งที่เขามอบให้กับตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดก็คือความตายค่ะ

ตำรวจสพแม่สอดพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยแม่ปะนะคะไปตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิต
หน้าบ้านพักคนงานในอู่ซ่อมรถยนต์ริมถนนสายแม่สอดแม่ระมาด
พบศพของนายชาญชัยพาติวัย สี่สิบ ปี ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
รอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
แต่ว่าในห้องพักของเขาเนี่ยมีขวดเหล้าตกอยู่เกลือดเลย
แล้วก็บอกว่าเลือดเนี่ยมันแห้งติดอยู่แล้ว
แล้วก็มีสมุดบันทึกที่มีภาพวาดรูปกากบาทเป็นสีแดงแนบบัตรประชาชนเอาไว้หน้าเดียวกันด้วย
นายมณัฐเดชธนูวัยสี่สิบห้าปีเพื่อนคนงานเล่าบอกว่า
นายชาญชัยผู้ตายเนี่ยนะบ่นให้ฟังบ่อยเหลือเกินบอกว่า
ชีวิตนี้นะขออายุสี่สิบสองก็พอแล้ว
เขาเกิดวันที่หกพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
ก็คือเท่ากับว่าวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ย
คือวันเกิดครบ สี่สิบสอง ของเขา
ก่อนเกิดเหตุเห็นว่า
นายชาญชัยคนนี้ไปซื้อเหล้ามาดื่ม

ข้าวเคออะไรไม่กินนะคะกินแต่เหล้าอะ
อ้วกออกมาเป็นเลือดแล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอด้วย

พอถึงวันเกิดปุ๊บก็นี่แหละค่ะ
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่วัยสี่สิบสองปีนี่แหละ